คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ที่กระบี่ค่ะก็มีคนเขาตามเพื่อนเข้าป่าไป
ไปหาต้นบอนสีแล้วก็หลงกันเดินจนหมดแรงจนเป็นลม
แต่สุดท้ายกู้ภัยก็ไปช่วยเหลือเอาไว้ได้นะคะ
ฮักดีนะดีจริงนั่น จริงเหรออ๋อปุ๊บช่วยจับไว้หน่อย เอาไปได้อู้เร่งแล้ว
นี่คือทีมปีนผามูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชาจังหวัดกระบี่ค่ะ
ต้องเอาเชือกมัดตัวนายวรวุฒิอายุยี่สิบเก้าปีที่ใส่เสื้อลายพรางอะค่ะ ครับ
ลงมาจากหน้าผาหินปูนเขาสะนอกเขาหมดสติ
ขึ้นไปหาบอนสีบอลด่างแล้วเป็นลม เนี่ยเห็นไหมคะ
เขาทิ้งตัวแบบหมดสติอะ ก็ต้องโรยตัวช่วยแบบนี้ทุลักทุเลมาก
หน้าผาเขาหินปูนสูงจากพื้นประมาณสี่สิบเมตร เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนะคะ
ตำบลเขาทองอำเภอเมืองกระบี่ ทีมปีนผาใช้เวลาสามชั่วโมงกว่าเลยนะคะ
คุณผู้ชมถึงจะนำตัวนายวรวุฒิลงมาได้อย่างปลอดภัย นายวรวุฒิบอกว่า
เขาปีนเขาเข้าไปครั้งแรกเข้าป่าปีนเขาอย่างนี้ครั้งแรกเลย
ตามเพื่อนไปก็บอนสีบอลด่างมันกำลังได้รับความนิยมแล้วราคาแพงไง
ก็อยากจะไปหาก็เดินตามเพื่อนเข้าไปสักพักหนึ่งครับ
พอมันแบบมันเป็นเหลี่ยมอะไรนิดเดียวเองอะเขาก้มหน้าแป๊บเดียวเขาบอกแบบนี้นะ
เยยหน้ามาอีกทีอ้าวเพื่อนหายก็พยายามเดินต่อจนหมดแรงเป็นลมค่ะ
ลงมาอีกทีครับไม่เห็นใครเลย พอพอผลเลี่ยมเข้ามาก็ไม่เห็นใครเลย
ครับ อืม ตอนนั้นเราก็เลยไปไม่ถูกเลยนี่นี่ ใช่ครับ
ผมก็เลยลงตัดลงมาถึงทำไมมาถึงก็เจอที่ตัน อ๋อ ถึงตอนนั้นเป็นลมกัน
วูบ วูบเคยขึ้นไหมเขานี่ คนเล็ก อืม ไม่เคย เป็นเหล็กครับ
คุณผู้ชมถึงขั้นส่งข้อความมาว่าโอ้โห
ปีนไปหาบอนสีบอลด่างเนี่ยนะครับทีมข่าวของเราพยายามจะไปคุยกับนายวรวุฒินะคะ
เขานอนพักอยู่ที่บ้าน คือลุกขึ้นมาตอบไม่ได้คือหมดเรี่ยวหมดแรงไปเลยอะ
หลังจากช่วยลงมาคือหมดแรงไปเลย ทางกู้ภัยที่ไปช่วยเหลือนะคะ
ก็บอกว่ามันยากมากค่ะอุปสรรคเยอะเลยใช้เวลาตั้งสามชั่วโมงกว่ากว่าจะช่วยได้
ครับ แล้วก็ตอนนั้นนะผู้ประสบเหตุเขายังส่งเสียงบอกตำแหน่งได้
อันนี้เป็นเรื่องดีก็เลยรู้ตำแหน่งแต่อุปสรรคมันคือเถาวัน

ทีมที่เข้าขึ้นไปช่วยเนี่ยมันจะมีพวกเถาวัน ลากไม้ต่าง
ซึ่งมันเป็นอุปสรรคในการที่จะปีนขึ้นไปช่วย
ก็ต้องปีนไปตัดไปเรื่อยเพื่อจะเคลียร์ทางที่เราจะนำ
ผู้ป่วยนะครับโรยตัวลงมา เจ้าที่เขาเร่งไง มันเน้นคนมันก็มันเดินตาม
ซึ่งไม่รู้ว่าใคร เออไม่รู้ว่าใครมันหัวปักพวกเรื่องเดียวกัน
แต่ว่ามันไม่จ่ายปักปัวมันไปต่างนู่น ข้าต้องก็เลย
ถ้าไม่ขอก็ไม่ได้ คือถ้าเกิดไม่ขอส่วนใหญ่ก็คือจะเกิดเหตุ
อ่าใช่ คือเรื่องของบอนสีบอนด่างเนี่ยค่ะ
มีคนที่เขาสะสมเขาก็บอกว่าคนชอบจริง
ได้รับความนิยมจริงเป็นไม้มงคลเรียกโชคลาภ
ราคาสูงนะคะต้นเล็กบางทีสามหมื่นกว่าบาทแน่
ชาวบ้านก็เลยพยายามจะหาบอนสีบอลด่างกันเพราะว่ามันรายได้ดีจริง
แล้วมันหายากด้วยแล้วทีนี้คนก็มาหาเยอะ
ระแวกขึ้นไปหาบนเขาอะค่ะมันจะได้ด่างสวย
ถ้าจะขายอันนี้น่าจะเป็นหมื่นนะคะ
ต้นนี้มีด่างอยู่แค่ใบเดียวเลย ค่ะใบเดียว
แต่เรายังไม่รู้ว่าไอ้ที่ขึ้นมันมันจะด่างไหมต้องดูอีกทีนึง
ถ้าเกิดสมมุติอีกใบที่ขึ้นมาแล้วก็ด่างอีก ก็จะได้ราคาเพิ่มอีกค่ะ โอ้โห ขึ้นไปจนเป็นลม